ช่วงที่โอนสตางค์หนักๆเนี่ยมันจะประมาณเมษาปลายๆละ คุณคุณโจ้เพิ่งทราบตัวเลขเจ็ดล้าน
เหมือนกันใช่ไหมคะ ใช่ผมก็เพิ่งรู้เจ็ดล้านเหมือนกัน
เพราะอ่านข่าวมาก็เห็นก็นี่แหละได้ยินกันแค่สี่ล้านสี่ล้านเศษ
ใช่ไหมคะ อืม ใช่ ก็ที่ทนายเอาให้ดูคืออย่างนี้
ผมไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆผมก็เลยเถียงกับเพื่อนทนาย ค่ะค่ะ
นายบอกว่าแม่เขาบอกว่าล้านหนึ่งไม่จริงนะ
ผมก็บอกว่าไม่จริงคืออะไรเขาบอกว่าเขามีหลักฐานนะ
บอกเอางั้นก็เอามาดูก็นั่งดูด้วยกันเมื่อวานเมื่อวานก็อยู่บนศาลด้วยกันก็นั่งดูด้วยกัน
ค่ะ อืมเขาก็ยืนยันว่ามันเยอะกว่านั้น อ่า
นั่นแหละครับถ้าถามอ้วนฟังที่อ้วนเล่าให้ฟัง
เป็นการดูแลพ่อแม่ของว่าที่ภรรยา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
มีการให้สัมภาษณ์ออกมาแล้วก็ทำให้คนก็กลับมาจับผิดอีกครั้งนะคะ
เพราะว่าอาจจะมีตัวเลขที่มันแตกต่างกันไป
นอกเหนือจากตัวเลขสี่ล้านห้าล้าน

ตัวเลขสองล้านสองล้านหนึ่งนะคะ
คือเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทางครอบครัวของสปาย
ยังต้องชี้แจงอยู่แต่ว่าก็ยังยืนยัน
ในขณะที่อีกหนึ่งเรื่องคือความสัมพันธ์ระหว่างเสียอ้วนกับสปาย
และสปายกับฟอสนะคะ
ซึ่งในส่วนนี้เองก็มีการให้สัมภาษณ์จากทางคุณพ่อ
ซึ่งคุณแม่ก็ต้องมาแก้ว่าน่าจะเป็นการสื่อสารผิด
น่าจะเป็นการตีความเข้าใจคำพูดของคุณพ่อผิด
โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างฟอสกับสปาย
และก็ล่าสุดค่ะคุณโจ้สปอร์ตไลท์นะคะ
ซึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ขออภัยค่ะปลายสัปดาห์ที่แล้ว

คุณโจ้เนี่ยมีออกมาพูดนะคะบอกว่า
มีคนเล่าให้ฟังว่าจริงแล้วเสียอ้วนที่ลงไป

แต่อาจจะถูกยั่วยุเรียนใช้คำสรุปความนะคะ
อาจจะถูกยั่วยุจนลักษณะการเกิดเหตุ

แต่ทั้งหมดนี้

คนที่รู้จักเสียอ้วนเป็นอย่างดีนะคะ

สปอร์ตไลท์ไทยแลนด์นะคะ คุณธรรมรัตน์สุวรรณโพศิริสุวรรณโพสีค่ะ
หรือว่าคุณโจ้สปอร์ตไลท์คุณโจ้สวัสดีค่ะ

ยังไม่จบแน่ใช่ไหมคะคุณโจ้
ก็จบไหมผมไม่ได้มีปัญหาอะไร
เพียงแต่ว่าจบไม่จบเนี่ยมันมีสองดอกฮะ

ต่อว่าไปตามกระบวนการ
สองก็ถ้าอ้วนเขาจะตั้งทนายฟ้อง
ในเรื่องของช่อโกงหรืออะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา

แค่นั้นเองก็เพียงแต่ว่าให้ความเป็นธรรมเขาบ้าง
ในมุมหนึ่งเหมือนกับว่าไอ้คดีที่เขาไปก่อนั้นก็เรื่องหนึ่ง
แต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเขา
ส่วนตัวเขาเองนี่ก็มีสิทธิ์ก็แค่นั้นเองครับ
คุณโจ้จนถึงตอนนี้เอาจริงเอาเท่าที่คุณโจ้ทราบ
แม้กระทั่งคุณโจ้คุยกับทนายของเสียอ้วน
มันยังมีข้อมูลที่สำคัญต่อคดีนี้
อีกเยอะไหมคะที่ยังไม่ได้ออกมา
อันนี้มันก็มีนะครับแต่มันก็คงพูดมากกว่านี้
มันก็คงจะไปกันใหญ่กว่านี้อีก
ทีนี้เพียงแต่ว่าที่พี่คุยกับทนายล่าสุดเนี่ย
วันนี้ก็เพิ่งไปขึ้นศาลกันมาอีกช่วงนี้ผมจะขึ้นศาลบ่อย
พูดคุยกันเสมอเรื่องนี้เขาก็บอกว่า
มันจะชอบทำทันทีเมื่ออ้วนแต่งตั้งทนายเสร็จและ
และอ้วนอนุญาตให้ทนายเนี่ยเอาข้อมูลทั้งหมดมาคุยกับสื่อได้ทั้งหมด
ซึ่งผมยืนยันกับทุกคนที่โทรมาสอบถามในช่วงนี้ก็คือว่า
อ้วนอะพูดจริงไหมเจ็ดล้านเจ็ดล้านเนี่ย
ผมตอบตรงนี้เลยนะอ้วนเขาเป็นคนละเอียดรอบครอบนะครับคุณจอม
เรื่องของการจดจ่ายอะไรไปเขาจดหมดเขาเก็บหลักฐานไม่หมด

เวลาลูกน้องเบิกก่อนหักเงินหักอะไรอ้วนเขาจะมี record ของเขาหมด
ในมุมผมนะถามว่าผมเชื่อไหมว่าเจ็ด
ถ้าดูจากพฤติกรรมของอ้วนเนี่ยอ้วนเขาเป็นคนละเอียดรอบครอบในเรื่องเงิน

แต่คนที่จะมาเปิดได้ทั้งหมดว่ามันมีการคุยกันกับครอบครัวเขาในลักษณะไหน
แล้วทนายดูว่ามันเข้ากับการที่ล่อหลอก
ให้เขารู้สึกว่าเขาจะได้ไปแต่งงานกับลูกสาวหรือไม่
อันนั้นในไลน์อ้วนที่คุยกับทนายมันจะมีหมด
แล้วก็ข้อมูลของอ้วนเนี่ยมันก็จะมีหมดว่าคุยอะไรกับทางบ้านเขาหรือเปล่า

คุณโจ้ทนายทนายตอนนี้เนี่ยคือทนายที่คุณอ้วนใช้ทุกคดีที่ผ่านมาตลอดใช่ไหมคะ

ก่อนหน้านี้เป็นใครก็คือทนายจอจาน
ที่ทำเรื่องคดีปีหกศูนย์ให้

แต่ทีนี้อีกคนนึงเป็นเพื่อนกันกับผมนี่แหละ
แต่ว่าผมพาไปแนะนำให้รู้จักกัน
เนื่องจากว่าเดินผ่านไปผ่านมากันบ่อย
ก็อ่านี่เพื่อนนะเขาเพิ่งมาอยู่ภูเก็ตก็แนะนำให้รู้จักกัน
ทีนี้เขาก็คุยกันในเรื่องของคดีฟ้องร้อง
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีอื่น

นะครับเขาก็คุยกันแค่เรื่องคดีนี้
ทนายเองก็มันอยู่ในกระบวนการที่ว่า
เป็นทางการเพียงแต่กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ว่า
ก็ให้ให้ดูหลักฐานเท่าที่มีเบื้องต้น

คือทนายที่จะดำเนินการฟ้องร้อง

เอารายละเอียดมามันจะฟ้องมุมไหนได้บ้าง
ของการรวบรวมข้อมูลหลักฐานแล้วก็เพื่อที่จะอ้วน
แต่งตั้งทนายที่จะไปยื่นฟ้องเองที่ศาล
ทนายคนไหนก่อนอ่าทนายขอขออภัยนะคะ

เพราะฉะนั้นมีทนายแค่สองคนนะตอนนี้ถ้าเราจะบอกว่าเป็นทนายเสียอ้วน
คือมีแค่สองคนที่เราจะพูดถึงถูกไหมคะ
ถ้าถามว่าเป็นทนายอ้วนเลยใช่ไหมก็ใช่แต่ไม่ทั้งหมด
คือการจะเป็นทนายเลยเนี่ยคุณต้องแต่งตั้งให้เขาเป็นทนาย
ขึ้นไปว่าความในชั้นศาลแต่การปรึกษาทนายความเนี่ย
อ้วนไม่ได้ปรึกษาสองคนนี้เขาคงปรึกษาหลายคน
แล้วทนายคนที่มีไลน์กับเสียอ้วนคือใครคะ?
คือเพื่อนผมเฉพาะเรื่องฟ้องร้องนะ ฟ้องร้องคดีนะเพื่อนผม ค่ะ
แล้วทนายคนที่กำลังรออยู่ตอนนี้คือคนที่จะสู้คดีคดีฆาตกรรมเนี่ยเหรอคะ?
ไม่ใช่คนนี้ไม่เกี่ยวเขาไม่ทำให้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคนที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือเพื่อนคุณโจ้นั่นแหละ ครับ
สำคัญไหมมันก็อยู่ที่อ้วนนะเพราะตอนนี้เขายังไม่ได้แต่งตั้งทนายคุณจอม
แต่ว่าเขามีบทสนทนาทุกอย่างเขาส่งสิ่งต่างไปให้เพื่อปรึกษาถูกไหมคะ
ถูกในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ทั้งหมด
เอ๊ะคุณอ้วนเนี่ยนอกเหนือจากทนายของคดีเก่า
ทนายเพื่อนคุณโจ้นะคะซึ่งยังไม่ได้แต่งตั้งเป็นทนาย
เขามีคนที่ปรึกษาและเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสปายเอาไว้อีกหลายคนไหมคะ
คือส่วนใหญ่จะไม่นะมีที่อ้วนคนเดียว
คือที่ผมก็แปลกใจคือผมนี่ก็มีเบอร์อ้วนนะก็มีไลน์
ผมก็เห็นลายอ้วนผมก็เมมว่าอ้วนบางลา
ผมก็เห็นมันขึ้นสีเขียวนะเมื่อวาน
เหมือนมีคน ออนอยู่แล้วผมว่าเอ้ยใครออนของมันวะผมก็ไม่กล้าทักไป อืม
ถามว่าคนที่จะมีได้มากที่สุดก็คืออ้วนนั่นแหละ
แต่ทีนี้อย่าลืมว่าผมไม่มีใครรู้ว่าอ้วนโยนโทรศัพท์อันนั้นทิ้งหรือยัง
หรือยังถ้ามีเนี่ยอยู่ในนั้นเยอะมากอ้วนจะเก็บไว้ในในโทรศัพท์ตัวเองหมดเลย

โทรศัพท์คุณอ้วนไม่ได้อยู่ที่ตำรวจแล้วเหรอคะ?
อันนี้ผมไม่ทราบเลยผมไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยว่าโทรศัพท์อยู่ที่อ้วนไหม
คุณอ้วนเขามีไลน์ชื่อเดียวใช่ไหมคะคือใช้เครื่องเดียวไลน์เดียวแอคเคาน์เดียวใช่ไหมคะ

ที่ผมมีมีแค่อันเดียวที่ใช้แต่อันอื่นผมไม่ทราบ
เพราะเห็นว่าเขาก็ใช้โทรศัพท์น่าจะสองเครื่องอะมั้ง
ปกติเดี๋ยวนี้ทุกคนก็ใช้โทรศัพท์เครื่องสองเครื่องกันทั้งนั้นแหละ ค่ะ
คือที่เราคุยกันตอนต้นแบบนี้ไม่ใช่อะไรค่ะคุณโจ้
คือดิฉันกำลังค่อนข้างจะงงนิดนึงว่า
ตกลงแล้วข้อมูลทั้งหมดตอนนี้มันอยู่ในมือทนายเพื่อนคุณโจ้
และคุณโจ้ในฐานะเพื่อนเสียอ้วน
หรือมันมีของคนอื่นอีกนะคะที่จะเป็นที่จะใช้ยืนยันกัน
แต่จากการให้สัมภาษณ์ของคุณโจ้ในสื่อเนี่ยคุณโจ้
พูดไปถึงเรื่องของการก่อเหตุซะด้วยซ้ำว่ามีคนมาเล่าให้ฟังว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการบันดาลโทษะเหรอคะ?
ผมว่าใช่คืออย่างนี้ ก่อนหน้านี้ได้ไปเจอพี่สาวของฟอส
คุยอะไรกันสักอย่างหนึ่งก่อนแล้วถึงจะลงมือยิง
แต่ผมคุยกับชุดที่ไปไปพาอ้วนมาจาก

เขาบอกว่าอ้วนสารภาพว่ายิงเลยไม่ได้คุย

ข้อมูลผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จ
นึกออกไหมครับอันที่สองเดี๋ยวขอย้อนกลับมาตอบคุณจอมนิดนึง
เอาใหม่นะข้อมูลเนี่ยทนายความเพื่อนผมมีหมดตอนที่อ้วนคิดจะฟ้องน้องเขา

ทีนี้ทนายมองเห็นว่า
จริงผมกับทนายจะไม่เอาเรื่องนี้มาพูด
ถ้าครอบครัวทางนู้นไม่พูดถึงเรื่องหนึ่งล้านขึ้นมา
นึกออกไหมฮะเราก็มองว่ามันไม่ใช่หนึ่งล้านแค่นั้นเอง
คุณจอมถามว่ามีหมดเลยไหมผมมีไหม
ผมมีเท่าที่เพื่อนทนายให้มา

เพราะยังไม่ได้เริ่มต้นกับการที่จะทำสำนวนฟ้อง

ตอนที่จะทำคดีฟ้องร้องเอาเงินคืนจากครอบครัวสปาย
หลักฐานที่มีถึงเจ็ดล้านไหมคะ?
ที่มีสี่ล้านเศษไม่ถึงเจ็ด
คือแปลว่าตอนนี้ที่เสียอ้วนพูด
ระหว่างที่อยู่ในการจับกลุ่มแล้วเนี่ย
ล้านเนี่ยก็ยังไม่มีใครมีตัวเลข
ในมือถึงเจ็ดล้านที่เป็นหลักฐานถูกไหมคะ?

เพราะมันยังไม่จบในการที่เอาหลักฐานมาทั้งหมด

เดี๋ยวดิฉันจะกลับไปเรื่องของทนาย
ซึ่งเป็นเพื่อนของคุณโจ้คดีฟ้องร้องเรื่องเงินนะคะ
ทีนี้ขอกลับมาเรื่องของการก่อเหตุก่อน
คุณโจ้ลองเล่ารายละเอียดของสองชุดข้อมูล

ที่บอกว่าคุยก่อน

กับเปล่าลงไปแล้วยิงเลย

เอาชุดแรกก่อนได้เจอพี่สาวของน้องฟอสนะครับ

ในมุมทางนี้ทางนี้บอกว่าเท่าที่เขาทราบมา
เขาบอกว่าลงมาแล้วก็มาพูดคุยกันก่อน
ถ้าไม่ให้พี่ก็จะฟ้องร้องนะในลักษณะนั้นที่อันนี้

ปุ๊บน้องก็เลยบอกว่าถ้างั้นถ้าพี่จะฟ้อง

แล้วพอฟอร์สเห็นท่าไม่ดี

เนื้อหาใจความอยู่ในประมาณนี้นะครับ

คุณโจ้ดิฉันขัดนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เอาเอาตรงพี่สาวฟอสที่เล่าให้คุณโจ้ฟังก่อนนะคะ
พี่สาวฟอสเอามาจากใครคะรายละเอียด
ผมไม่ทราบ

รายละเอียดมากกว่าที่คุณโจ้เล่าให้ดิฉันฟังเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ
เนื้อหาใจความประมาณนี้ครับกลมประมาณนี้
โดยที่เขาก็ ไม่ได้อ้าง ว่าเขารู้มาจากใครใช่ไหมคะไม่ หายใจความ

คนนี้อยู่ใกล้อ๋อคนนี้เห็นคนนี้ได้ยิน
คนนี้เห็นพอดีคนนี้คือใครอะไรอย่างนี้

เขาไม่ได้เล่าเพราะผมไม่ได้ถามต่อ

เพราะผมเชื่อฝั่งตำรวจมากกว่า

ชุดที่สองก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
อ้วนสารภาพว่าลงมาก็ยิงเลย

พอยิงเสร็จพอขึ้นไปรถก็ยังงง
เพิ่งตั้งสติได้ประมาณนั้น

ซึ่งทางตำรวจตำรวจเล่าละเอียดไหมคะ คนละมุมกัน
ว่าที่บอกงงเนี่ยคือเหมือนกับอารามตกใจ
เห็นคนวิ่งแล้วหรือยังไงอะไรคะ

พอยิงเสร็จแล้วเพิ่งตั้งสติได้ว่าฉันยิงไปแล้ว

ประมาณนี้ คือคือผมเรียนคุณจอมนิดหนึ่งข้อมูลแต่ละชุดอะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวนหรือว่าจะเป็นญาติ
คนสนิททุกคนสามารถอนุมานไปได้

แม่ค้าก็ยืนยันว่าลงมาก็ยิงเลย หลายหลายแม่ค้าหลายคนก็ยืนยันว่าลงมาแล้วก็ยิงเลย
ส่วนในการพูดคุยอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
ว่าพนักงานสอบสวนก็ทำสำนวน
แล้วก็ต้องชี้มูลความผิดให้ได้ว่ามันเกิดจากอะไร

อย่างว่าไปทำแผนเนี่ยผมว่าชัดเจนแล้ว

พร้อมกับคนที่ร่วมด้วย

ขึ้นศาลเขามีสิทธิ์กับคำให้การได้ทั้งนั้นนะครับ
อันนี้ค่ะอันนี้ที่จะขัดคุณโจ้เมื่อสักครู่นี้
ให้รับสารภาพในสำนวน
ทุกอย่างจะจบในศาลคือในศาลเกิดอะไรขึ้นก็ได้

น่าจะเกิดจากการบันดาลโทษะใช่ไหมคะ?

ก็ใน มุมผมคือเอา เงี้ย แค้น เดี๋ยวอ่า เชิญค่ะ

แค้นแล้วก็เสียศักดิ์ศรีผู้ชายน่ะ

ถามว่าเสียดายอันนั้นไม่ได้เสียดายเสียศักดิ์ศรีมากกว่า

ในมุมผม อืม อืม หมาย

ที่ที่คุณโจ้มองว่าเนี่ยบันดาลโทษะใช่ไหมคะ

แต่ว่าเอางี้ดิฉันไม่รู้กฎหมายหรอก

คือถ้าจะเรียกบันดาลโทษะมัน

เตรียมคนไว้แต่ละจุดแต่ละท่อนเนี่ย

คือที่เรามานั่งเถียงกันเนี่ยก็คือเรามโนกันทั้งนั้นแหละแต่เอาง่ายๆนะคือตอนเนี้ย

ผมต้องสู้ให้หลุดคำว่าไต่ตอง

มันมีหลายคดีที่ทั้งพนักงานสอบสวนและอายการ
ต้องพยายามทำให้ศาลเชื่อว่าไตรตรอง

ผมค่อนข้างเชื่อใจว่าท่านต้องเตรียมข้อมูลหลักฐาน

มีการมาทำสำนวนใหม่เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้มันเป็นไปได้ที่พนักงานสอบสวน

อันนั้นมันเป็นองค์ประกอบได้หมดนะคุณจอม
ถามว่าจะหลุดไหมว่าบันดาลโทษะ

อันนี้ทั้งหมดทั้งปวงเราเราคาดเดาไม่ได้
เพราะสารแต่ละคดีแต่ละผู้พิพากษาแต่ละท่านท่าน
จะมีดุลยพินิษฐ์ที่แตกต่างกันไป
อายการที่จะดูแลสำนวน

แล้วก็ต้องอ้างถึงเหตุที่เคยก่อขึ้นมาแล้ว
เพื่อที่ให้ศาลเชื่อว่าไตรตรองไว้ก่อน
คุณโจ้ตอนนี้เนี่ยยัง
คือทนายที่บอกว่าเป็นเพื่อนคุณโจ้ที่จะทำเรื่องเงินเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ติดต่อขอเข้าไปพบคุณอ้วนหรือ
หรือคุณอ้วนเขาจะเรียกใครเข้าไป
เพื่อปรึกษาการสู้คดีเลยใช่ไหมคะ?
เบื้องต้นก็คือเขายังไม่ติดต่อมา
เราจะติดต่อไปก็ไม่มีประโยชน์กับการที่จะติดต่อไป

หลายคนก็เริ่มพูดกับผมแล้วว่า

แล้วจะไปไม่เป็นบอกเอาไปก็ไปสิ
มันมีหลักฐานมาถึงไหมล่ะเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาเลยนึกออกไหม ครับสองทนายบอกว่าเฮ้ยถ้าอ้วนจะติดต่อให้เป็นทนายผมก็ยังถามเป็นไหมล่ะเขาบอกก็ได้มันไม่ได้มีอะไรเสียหายเขายินดีตั้งทีมทนายเพื่อจะสู้ในเรื่องของช็อก อ่า
แต่ในเรื่องของคดีคดีฆาตกรรมเนี่ย
เขาปฏิเสธที่จะรับช่วยอยู่แล้ว
เพราะเขามองว่าเขาเขามองว่าทำอันนี้มันค่อนข้างจะเหนื่อย
แต่คดีช่อโกงเขามองว่าโอกาสชนะมีแค่นั้นเองฮะ

คุณโจ้คะตอนที่ เสียอ้วนจะลงมือเนี่ย

อยู่ที่สปายคนเดียวหรือสปายและฟอสคะ
อันนี้ผมฟังเขาเล่ามาจากเพื่อนทนายนี่แหละ
ที่ที่มองที่ให้ข้อมูลและนั่งวิเคราะห์กัน
เขา ตลอดระยะเวลาที่อ้วนปรึกษาทนาย

พ่อแม่สปายเขาก็ไม่ได้พูดถึงใช่ไหมคะ?

เพราะสปายทำแบบนี้อ้วนรู้สึกแบบนั้น

แต่ถามว่าจะไปทำอะไรใครไหมที่คุยกันกับทนาย

ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายใช่ไหมคะ?

แต่เท่าที่เขาคุยเคยทนายเคยไปคุยกับอ้วน

อืม อืมเอ๊ะเพราะมีครั้งครับเชิญเชิญค่ะเชิญเชิญค่ะเพราะมีครั้งหนึ่งเนี่ย
อ้วนไปมีเรื่องกับบาร์ข้าง
ผมก็เลยไลฟ์สดไป

ทีนี้ที่ฉันอาจจะถามได้เต็มปากมากขึ้น
เพิ่งจะมาคุยกับคุณโจ้ช่วงหลังที่บอกว่าเป็นเพื่อนเนี่ย

ไทยรัฐก็เขียนกราฟิกกับเพื่อนสนิท
คุณโจ้เนี่ยเคยได้ยินจากปากเสียอ้วนเลยจริงกับหูตัวเองแบบ

ค่ะ เคยเคยได้ยินแต่ไม่เคยได้ยินเรื่องลักษณะที่ต้องมาทำอะไรน้องเขา
ก็ได้ยินแค่ว่าพี่ผมจะแต่งงาน
ผมรักผู้หญิงคนนี้มากพี่คนนี้แฟนผม

ก็เห็นน้องที่ร้านเขาก็บอกพี่โจ้พี่อ้วนเมาแหลกเลย
อ๋อเหรอแค่นั้นเอง คือเดี๋ยวผม ขอขอขออธิบายก่อนว่าเพื่อนสนิทก่อน คือถ้าคุณจอมเป็นนัก อืม อืม ค่ะ
ข่าวในพื้นที่เนี่ยมันก็สนิทกับทุกคนนั่นแหละครับผู้ประกอบการสถานบันเทิงในซอยบางลาผมก็ยืนยันว่าผมก็สนิทกับทุกคนเลยนะใน ระนาบอาค่ะอืมๆ
กันเลยนะไม่มีใครสนิทเป็นพิเศษหรือน้อยลง
ไม่ว่าจะเป็นคนเล็กคนขายของมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
หรืออาชีพที่แบบขายของอะไรธรรมดาสามัญเนี่ยเด็กเชียร์แขกอะไรอย่างนี้
ผมก็สนิทหมดเด็กทรงเด็กเสิร์ฟกาดเกิด

ผมไม่ได้มีอะไรสนิทมากกว่าใครเลย

คุณโจ้ที่คุณโจ้ออกมาอธิบายทุกอย่าง
แล้วก็เพิ่มข้อมูลให้กับข่าวนี้เนี่ยเสียอ้วนทราบไหม?

ผมว่าไม่รู้เหมือนกันในคุกมีทีวีดูไหมล่ะ
ถ้าในคุกเปิดช่องไทยรัฐทีวีอ้วนก็น่าจะรู้แล้วแหละ
ถ้าไม่ได้เปิดไทยรัฐทีวีในคุกก็ไม่รู้มั้งฮะ
หรือในคุกมีโทรศัพท์นั่งดูอะไรกันได้ไหมล่ะ
คือตามข่าวเนี่ยคือตามข่าวบอกว่าก็ไม่ได้มีใครไปเยี่ยมเสียอ้วนนะคะ
แต่เอาเข้าจริงตั้งแต่เสียอ้วนมาถึงมือตำรวจไทยแล้ว
กำลังจะถามว่าจนกระทั่งถึงตอนนี้

เล่าอะไรให้เสียอ้วนฟังบ้างว่าข้างนอกเขาพูดถึงคดีนี้อย่างไร
ดำเนินคดีกันไปถึงไหน
มีการพูดเรื่องคดีช่อกงอย่างไร

คือเช่นเขาอยากจะบอกไหม
ว่าเรื่องจริงมันเกิดอะไรเขาบอกให้เปิดได้แค่ไหน
บางอย่างให้ปิดแล้วไปสู้กันในศาลไหม
คือมันมีการสื่อสารกันออกมาข้างนอกไหมคะคุณโจ้

ถ้าคุณแม่ทางครอบครัวน้องเขา

กรณีที่ไปฆ่าคนตายยังไงก็ผิด

อย่าลืมนะฮะแต่ทีนี้พอมาเป็นหนึ่งล้านแล้วก็มาออกแนว
ผมรู้สึกว่ามันจะดราม่าเกินไป

อย่าลืมว่าต่อให้คุณฆ่าใครตายคุณไปอะไรใครก็ตาม
แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายเขาต่อ

อ่า รับโทษแค่ที่ทำค่ะเข้าใจ

คุณโจ้นิดเดียวขอขัดพักสักครู่
คุณโจ้ยังอยู่กับดิฉันต่อช่วงหน้า
เพราะว่าจะมีคำถามถึงเรื่องเงินด้วย

เท่าที่มีอยู่ในมือคิดว่าจะเปิดออกมาเมื่อไหร่

คือตั้งทนายที่รู้จักในฐานะเพื่อนคุณโจ้

สักครู่

ตราบใดที่เสียอ้วนยังไม่ได้ตั้ง

ก็จะยังไม่ออกมาพูดแน่นอนถูกไหมคะ?

แล้วแน่นอนถ้าเสียอ้วนตั้งแล้วเนี่ย

ว่ามอบอำนาจให้ใครเป็นทนายความเนี่ย

เขามอบอำนาจด้วยในการชี้แจง

ในข้อมูลที่ที่ทนายมองเห็นว่าสามารถทำได้ค่ะ

เขามีสิทธิ์ทำได้เต็มที่แหละครับ
ตั้งแล้วคุณโจ้กับทนายคนที่ได้รับการแต่งตั้ง

ค่ะ ค่ะรออยู่ค่ะ
รับปากคุณขวัญเอ้ยคุณจอม

อ่าอันนี้รับปากอันนี้ รับปากอันนี้รับปาก ยินดีต้องการแบบนั้นค่ะ
คุณโจ้กรณีเรื่องของเงินเนี่ยนะคะ
คือคดีเรื่องการทวงเงินจากครอบครัวสปาย
มันไปถึงขั้นไหนแล้วก่อนที่จะไปก่อเหตุฆาตกรรมคะ
ก็คือถ้าส่วนตัวอ้วนเนี่ย

มันเคยมีครั้งหนึ่งอ้วนไปชอบผู้หญิงคนหนึ่ง

แล้วอ้วนก็ไปลงทุนกับเขาไว้ประมาณหนึ่งล้าน
เสร็จปุ๊บเขาก็ถึงจุดหนึ่งเขาก็ไม่ได้เล่นด้วย

เขาก็ทยอยคืนจนหมดนะฮะหนึ่งล้าน
ทีนี้ในเคสของน้องเขาเนี่ย
มันอยู่ในกระบวนการที่
เรียกว่าอะไรกำลังให้ทนายทำอยู่อันที่หนึ่งแต่โดยนิสัยอ้วนอะ
ที่ผมเคยเห็นน้องคนนั้นเนี่ยผมก็รู้จัก
เขาก็เคยมาฟ้องว่าเนี่ยพี่อ้วนส่งข้อความไม่ดีมาให้เลย
ผมก็นั่งอ่านก็เป็นคำหยาบเยอะมากที่ไปด่าเขาว่าเอาเงินฉันคืนมานั่นแหละ
แต่ถามว่าเขาส่งให้สปายหรือครอบครัวไหมอันนี้ผมไม่ทราบ
ผมว่าเจ้าที่ตำรวจก็มีโทรศัพท์มือถือของน้องสปายอยู่แล้ว
ถ้าเปิดอ่านหมดเนี่ยจะได้เห็นอะไรหลายอย่าง

น้องเขาเป็นคนหน้าตาดีและอาชีพเขาทุกคนก็ทราบว่า

อ่า นึกออกไหมใครจะอะไรยังไงคือเอาง่าย

เกาหลีฮ่องกงและมีในตำรวจ
คนหนึ่งในภูเก็ตด้วยที่มาติดพันธุ์
ต้องไปเปิดไลน์น้องเขาดูว่าน้องเขาคุยอะไรกับใครไว้เยอะมาก
แบบไหน อืม ยังไงเกี่ยวเกี่ยวยังไงกับคดีอะคะ
ก็ผมถึงบอกว่าเอาง่ายนะสมมุติว่า
น้องเขาไม่คิดจะมีอะไรไม่อยากจะร่วมชีวิตกับอ้วน
แต่เขาก็มีคนอื่นและอื่นเยอะแยะไปหมด
ที่ดูแลเขาไหมล่ะหรือไม่ดูแล
เป็นคนเดียวไหมล่ะหรือมีคนอื่นและอื่นอีก
เข้าใจที่พูดเนาะ

ที่ทางเพื่อนทางพี่เขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่
แต่ไม่เป็นไรอันนี้ในสำนวนมันต้องถูกพิสูจน์อยู่แล้วนะคะ
ต้นเหตุแห่งคดีทีนี้คุณโจ้ขอนิดเดียว
คือสรุปแล้วก่อนที่จะก่อเหตุ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
ทนายก็ดำเนินการที่จะฟ้องร้องอยู่ใช่ไหมคะ
แต่ยังไม่ได้ยื่นเข้าไปเอกสารเข้าไปเพื่อฟ้องร้องแล้ว
ยังใช่ไหมคะมีการทวงเงินไหมคะ

อ้วนเขาเคยทวงคนที่เอาเงินเข้าไปแล้วเขาไม่เล่นด้วย
แต่มั่นใจว่าเขาน่าจะทวงไหมล่ะในกับน้องสปา
มีมือถืออยู่แล้วไปค้นดูผมก็น่าจะเจอ
ให้คนไปทวงถึงที่บ้าน
หรือยื่นเอกสารไปเขียนจดหมายไปหรืออะไรแบบนี้มีไหมคะ?
เป็นหลักฐานเลยใช่ไหมอันนี้ไม่มีผมไม่เห็น
ทนายบอกไหมคะว่าดำเนินการให้คนไปถึงที่บ้านสปาย
ไปติดต่อพ่อแม่สปายไปดูบ้านสปายแบบนี้มีไหมคะ?

ไม่มียืนยันแต่ถามว่าอ้วนรู้จักบ้านสปายไหม
พ่อแม่ไม่รู้จักสิไม่งั้นเขาจะทำบ้านให้กันเหรอ

คุณโจ้เท่าที่คุณโจ้ทราบนะคะ
คือเมื่อสักครู่นี้คุณโจ้บอกว่า
คือตอนนี้คือ มีเสียงทีมงานซ้อนมาผมงงครับเหตุการณ์ที่

ที่คุณโจ้บอกว่าบันดาลโทษะร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อสักครู่นี้ที่พูดในช่วงแรกเนี่ยนะคะ

เท่ากับว่าเสียอ้วนเนี่ย
แม้ว่าจะมีทีมวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
ในความหมายของคุณโจ้คือจะไปแค่ทวงใช่ไหมคะ

บอลก็ให้การกับพนักงานสอบสวนที่ภูเก็ตเบื้องต้นแล้ว

ว่าอ้วนชวนไปทวงหนี้

ส่วนไปเจอเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยผมก็พูดหลายครั้งแล้วว่า
ผมสงสัยว่าสายันส่งอะไรให้อ้วนอ่าน

ดีก็ปี๊ดขนาดนั้นอันนี้ไม่ทราบจริง
อ่านอ่านของสายันวันสุดท้ายวันไหนคะ
ผมไม่ทราบว่าหรือวันนั้นด้วยมีไหม?

คืออย่าลืมว่าหนึ่งเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตหนึ่งสายันส่งอะไรให้อ้วนดู
เพราะภาพบางภาพเนี่ยอ้วนก็เคืองตั้งแต่สมัย

มันตีความได้หลายอย่างว่าสนิทกันมากไปหรือว่าสนิทสนิทหรือว่าสนิทกันปกติ
นึกออกไหมฮะทีเนี้ยในเคสที่สายันเป็นนกต่อ
ที่บอกสายันส่งพิกัดส่งอะไรไปอีก
อันนี้ที่ผมไม่ทราบมันเป็นเหตุที่ทำให้อ้วนโมโหได้ขนาดไหน
สองไอ้คนที่นั่งอยู่ในรถทั้งบ่าวทั้งบอล
นั่งในรถคุณร้องเพลงปลุกใจกันไปหรือเปล่า
หรือคุณปอบประโลมลูกพี่คุณว่าอย่าไปทำเขาเลยกลับบ้านกันเถอะ

ซึ่งอ้วนปกติเนี่ยถ้าไม่เมาหนักจะไม่เพี้ยนขนาดนี้

อันนี้ผมวิเคราะห์ให้ฟังเฉย
คุณโจ้ตัดตัดประเด็นเรื่องของคำพูดของสปายของฟอส
ท่าทีของสปายของฟอสณจุดเกิดเหตุออกไปเลยถูกไหมคะ?
ไม่น่าจะมีส่วนในการตัดสินใจทำใช่ไหมคะ?
ผมมองว่าคือผมไม่ทราบจริงว่าอันไหนมันจริงอันไหนมันไม่จริงไง
คือไม่ทราบด้วยจริงคือ
คนนี้ก็พูดอย่างนี้คนนี้ก็พูดอย่างนี้
เราไม่ได้เห็นหลักฐานอ้างถึง
สมมุติว่าเขาอาจจะคุยกันก็ได้
แต่ปรากฏพยานแวดล้อมบอกว่าไม่ได้คุยลงมาก็ยิงเลย

หรือตอนทำแผนก็สารภาพว่าลงมาก็ยิงเลยก็ได้

ได้ชัดเจนว่ามีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอว่ามี
มีการคุยกันก่อนแล้วเพิ่งเกิดการยิง

คุณโจ้คะดิฉันได้ประเด็นอยู่เยอะเลยทีเดียว
ทีนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าทนายจะได้รับการแต่งตั้งเมื่อไหร่

เรารบกวนเชิญที่รายการ รับปากคุณ จอม

เพราะเพื่อนผมบอกว่าอยากเจอคุณจอมระยะประชิดเหมือนกัน
บอกว่าหลังแต่งงานแล้วสวยวันสวยคืน
อยากได้หลักฐานของคดีด้วยเท่าที่เปิดได้นะคะ
อย่างไรก็แล้วแต่ระหว่างก่อนแต่งตั้งทนาย
เราอาจจะรบกวนคุณโจ้อีกตอนนี้ขอบคุณนะคะ

อาจารย์ปรเมฆเนี่ยจริงอยู่ระหว่างการเดินทางมา
แต่ฝนตกตั้งแต่ช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชม
วิภาวดีรังสิตเนี่ยนะคะก็เหมือนจอดสนิทเลย

ถ้าแม้ว่าจะเตรียมการแล้วแต่ไม่ได้กะว่าจะไปทำร้าย
อาจจะไปแค่ขู่แล้วไปเกิดโดนยั่วยุ

หรือแม้กระทั่งตอนสปายกับฟอสพูดหรือแสดงท่าทีอะไรก็ตาม
มันจะกลับไปเข้าบันดาลโทษะได้ไหมสักครู่ค่ะ
เราคุยกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะ
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี
สำนักงานอายการสูงสุดแต่ว่าได้สั้นค่ะคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวอาจารย์จะมาแน่นอนเรื่องนี้นะคะ

สวัสดีครับ สาหัสกับรถติดอะวันนี้ เข้าใจ
เข้าใจค่ะมองไปที่หน้าสตูดิโอเราก็เห็นแล้วค่ะอาจารย์

แต่เดี๋ยวได้เชิญอาจารย์มาเรื่องนี้ยาวแน่

คือเมื่อสักครู่นี้คุณโจ้คุณโจ้สปอร์ตไลท์เนี่ยนะคะ
คือฟังจากหลายทางมีข้อมูลหลายชุด
แต่ว่าโดยความเห็นส่วนตัวคุณโจ้นะ
มองว่าน่าจะเข้าบันดาลโทษะ
คงไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะไปทำร้ายเพื่อยิงอะ
แต่เป็นไปได้อาจารย์มันเป็นไปได้เหรอ?

มีคนมีภาษณะมีที่พักมีการส่งต่อกัน
มันจะกลับมาเป็นบันดาลโทษะได้เหรอคะ
มันก็อาจนะอาจจะนะแต่ต้องเข้าใจก่อน

เขามาทวงหนี้เนี่ยอันนี้นะรู้สึกจะฟังลำบากนะ
ทวงหนี้เนี่ยเงินเนี่ยโอนโอนเข้าบัญชีพ่อ

ถ้าจะทวงหนี้จะมาทวงกับเด็กอายุยี่สิบสองทำไม
ก็ไม่ไปทวงกับพ่อกับแม่ล่ะเอาหลักฐานมานั่งคุย

แต่นี่ตามมาสะกดลอยมันไม่ใช่สะกดลอยมาทวงหนี้

แต่เขาจะอ้างได้ไหมว่าไม่ว่าจะให้บัญชีพ่อหรือบัญชีแม่
แต่ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสปาย

ก็อ้างได้แต่ว่าถ้าจะทวงหนี้ก็คุยกันเลยสิ
เงินก็เอาไปแล้วไงทวงกับพ่อกับแม่กับลูก
พร้อมหน้าพร้อมตากันไม่ดีกว่าเหรอ?
จะมาทวงกับลูกทำไมสปายมันจะมีตังค์ถึงขนาดขนาดนั้นให้คืน
ในเมื่อโอนเข้าพ่อนี่เราพูดกันโดยเหตุและผลใช่ไหมครับ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ต้องกลับมานั่งนึกไง
ผมบอกว่าที่เราเคยคุยเราคุยกันเรื่องตักกะ
ความเป็นเหตุเป็นผลไปคุยไปคุยกับสปายไปทวงหนี้
สปายมันก็เด็กเมื่อวานซืนเอาปืนไปตั้งสามกระบอก

ยังไงก็ดูแล้วไม่น่าจะใช่เรื่องทวงหนี้

หึงหวง
อันนี้จะเข้ารักษณะบันดาล
มีโอกาสถ้าจะบอกว่าหึงหวง
แล้วธรรมดาเป็นคนที่มีอาวุธปืนติดตัว
พออาวุธปืนติดตัวพอเห็นเกิดหวงหวงเกิดมี
อันนั้นก็อาจจะเป็นได้เนอะอันนั้นอาจจะเป็นได้
แต่ว่ามันมันก็จะเป็นคอนฟริกต์อยู่ขัดแย้งกันอยู่
ตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมจะมาตามจีบตามดู
ทำไมจะต้องเอาอาวุธปืนไอ้ตรงนี้มันยังอธิบายไม่ได้
ถ้ามันอธิบายตรงนี้ได้นะอย่างอื่นมันก็จะง่ายขึ้น

คือก็ให้ความเห็นนะอาจารย์แบบนี้เช่น
คือจะไปเนี่ยไม่รู้ว่าระหว่างทางก่อนถึงตัวเนี่ยนะคะ
คนที่เป็นนกต่อส่งข้อมูลอะไรมา
คนที่อยู่ในรถด้วยกันเนี่ยพูดอะไรบ้าง

คือลักษณะแบบนี้เวลาเขาสู้คดีกัน
มันสามารถนำมาอ้างได้ไหมกับพฤติการทั้งหมด
ตั้งแต่มาจากภูเก็ตแต่ว่า
พยายามจะให้เข้าบันดาลโทษะในวินาทีที่ลงมือค่ะ มันมันคือคือ
คือถ้าท่านนำสืบฟังได้ว่าขณะนั้นโกรธสุดขีดโมโหสุดขีดมัน
มันต้องมากกว่ามากกว่าดื่มเหล้ามากกว่าพาอาวุธปืนไง
มันต้อง มากกว่านั้นนิดนึงมันต้องมีเหตุอย่างอื่นว่าอ๋ อ
ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนตายเนี่ยเป็นอย่างไร
มีหึงหวงจริงไหมนะครับ
หึงหวงกันแค่จีบกันเฉยไม่เคยไม่เคยมีสัมพันธ์อะไรกัน
ถึงขนาดจะมาฆ่าเนี่ยบางทีมันก็ยาก
เราเคยเห็นคดีหลายคดีที่สามีไปฆ่าภรรยาหรือฆ่าชายชู้
ในขณะนี้พบว่าสองคนนั้นอยู่ในห้องเดียวกัน
อันนั้นก็เหตุบันดาลโทษะได้ถูกคมเหงโดยไม่เป็นธรรม
อันนี้อันนี้ได้แต่ปัญหาของของคดีนี้นะมันเราก็ไม่รู้ว่าความชัดเจน
ข้อเท็จจริงมันสักขนาดไหนเขามีความสัมพันธ์กันขนาดไหน
รู้แต่ว่าเขาเคยดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
และเขาชอบเขาชอบแล้วก็เคยทำร้ายถึงขนาดบีบคอยกขึ้น
อย่างที่เพื่อนเขาพูดก็ดีอะไรก็ดีลึกกว่านั้นเราไม่รู้ไง
แต่ว่าคนถ้าจีบกันธรรมดาเนี่ยมันไม่ถึงขนาดจะต้องฆ่าหรอกนะ
โดยหลักการของมันเนี่ยมันอาจจะมีทำลงทำร้ายบ้าง
แต่คนที่โดยลักษณะทางอาชญาวิทยาคนที่
หึงหวงกันถึงขนาดเนี่ยโดยปกติแล้ว
มักจะมีความสัมพันธ์เกินกว่าที่จะจีบกันธรรมดา
ในหลายคดีที่ที่เคยเห็นที่เคยผ่านนะ
ไม่ได้พูดถึงว่าเรื่องอื่นแต่ว่าที่เคยเห็นที่เคยผ่านคดีมาเนี่ย

จะเป็นว่ามันต้องมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างลึกซึ้งกว่าการแค่จีบเฉย
อาจารย์ค่ะคือถ้าเราดูข่าวนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย
โดยพฤติการรายละเอียดต่างที่มันเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ย
มันบอกว่ามันไปถึงข้อหาฆ่าโดยไตรตรองแน่นอน

แต่ทีนี้เวลาเขาสู้กันจริง
มันเคยมีคดีในลักษณะเดียวกันไหมคะอาจารย์
ที่เอาล่ะมีการวางแผนมีมีคนมาด้วยมีเช่ารถมีที่พักมีส่งต่อมีหลบหนี
คำถามคือแต่ในศาลพิสูจน์ให้เห็นได้ว่า

แต่สุดท้ายเนี่ยมันไปตัดสินใจแวบที่เห็นหน้ากัน
เคยเจอไหมคะยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเจอ

ก็ตั้งต้นไต่ตรองเตรียมตัวมาแล้วนะเตรียมตัวมาแล้วจะมาอ้างบันดาลโทษะเนี่ย
มันไปไม่ได้ไงคือมันขึ้นต้นด้วยไตรตรองวางแผน
ตรงนี้มาถึงเวลาเกิดบันดาลโทษะไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
เพราะมันตั้งใจมาตั้งแต่ต้นแต่ถ้าว่ามาแต่ถ้าว่ามาจะทวงหนี้อย่างที่ว่านะ
สมมุตินะมาจะทวงหนี้แล้วมาเห็นเขาจูงมือถือแขน
เกิดอาการหึงหวงโกรธในขณะนั้นก็ก็ถ้าเป็นอย่างนี้

แต่อันนั้นต้องพิสูจน์ให้ผู้พิพากษาเห็นให้เป็นอย่างนั้นได้จริง

เยอะมากต้องว่าจริงเข้ามาคือคืออย่างนี้ครับ
จอมขวัญครับคือ ข้อเท็จจริงมันมีอยู่อันหนึ่งตรงที่น่าสนใจ

อ่าอ่าค่ะ
ลงไปข้างหลังก็โป้งเลยอันนี้มันไม่คุยไง
คือถ้ามันโกรธหรือบันดาลโทษะบางครั้งเนี่ยนะ
มันบางครั้งมันอาจจะต้องอันนี้ข้างหลังเลยอะข้างหลังเลยอะ อาจารย์ค่ะ
อาจารย์ค่ะขออภัยเวลาเราวันนี้มีน้อย
แต่จะบอกอาจารย์ว่าคดีนี้น่าจะยาวแน่นอน
โดยเฉพาะเมื่อมีการแต่งตั้งทนายและมีการเปิดหลักฐานอื่นออกมา
อาจารย์เรานัดกันไม่รู้เผลอพรุ่งนี้ป่ะนะคะอาจารย์
แต่ว่าเบื้องต้นขอบคุณอาจารย์ก่อนนะคะ

ยังมีอีกหลายมุมและเรื่องนี้เอาจริงยาวจริง
แค่เหตุแห่งการก่อเหตุเท่านั้นเองค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ